เดี๋ยวจะพาไปทานกันก่อน
เรียกน้ำย่อยกันหน่อยนะครับ

คำขวัญของเขาก็คือเมืองร้อยเกาะ
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ

นี่จะพาไปที่นี่ไปทานติ่มซำติ่มซำที่นี่ไม่
ติ่มซำดูแปลกตาที่ถูกตกแต่งจนสวยงามน่ารับประทาน
จัดไว้ในถาดน้ำแข็งภายในร้านติ่มซำ
มนัญญาอมนัญญาซอยตลาดล่าง สิบแปด อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เนี่ยเรียงรายเต็มไปหมดเลยครับ
นี่มันร้อนเลยนะถาดใหญ่หรือว่ามันซูมใกล้หรือยังไง
มันใหญ่ด้วยดู ดูหอยตัวเท่าเกือบเท่าฝ่ามือเนี่ย
นี่กั้งเคยได้ทานไหมกั้ง
กั้งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะมันจะประมาณตัวมันจะประมาณนี้แหละ
แล้วก็ราคามันจะแพงพอสมควร
คุณอันนี้แซลมอน มีติ่มซำแซลมอนด้วยเหรอ แซลมอนก็มี ถูกต้องเป็นติ่มติ่มซำทะเล
โอ้โหน่าทานมากร้านนี้
แล้วก็ราคาของมันอย่างที่บอกไม่แพงนะครับ

ทั้งกล้างตัวสดที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ตำทะเล เลยคิดว่าเนี่ยติ่มซำถาดละสิบบาทสิบห้าบาทนะคะ
ทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกว่ามาร้านเราเนี่ย
ได้ทานครบทุกอย่าง
จริงๆที่มีตอนนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับทะเลด้วย
หรือเป็นแฮมหรือเป็นเบคอนอะไรต่างๆเนี่ย
เราก็มาประยุกต์ทำเป็นอาหารหน้าตานั้นๆเลยค่ะ

ดีมาก เรียกได้ว่า
ลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเนี่ยถ้าเนื้อก็คือเนื้อจริงๆ ไม่สดเราไม่ขาย นี่

อย่างที่บอกไม่สดเราไม่ขาย เป็นไงล่ะกั้งแต่ละตัวนี่โหดูใสน่าทานตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ขายค่ะ
ที่เจ้าของร้านเขาบอกเขาเปิดมาเพียงแค่สองเดือนแต่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ขายหมดเป็นเทน้ำเทท่าเหมือนเททิ้งขายเกลี้ยงที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเข่งเขานะ
แทบจะไม่ต้องล้างเลยเพราะทานหมดทานเกลี้ยงเลย

แล้วนอกจากนี้นะครับไม่ได้มีแต่ติ่มซำทะเลอย่างเดียวนะ
ก็มีน้ำขนมจีบหมูแล้วก็สาระเป๋าเนี่ยก็มีให้ทานด้วยนะครับ
ใครที่ชื่นชอบก็ไปหาซื้อรับประทานกันได้
แล้วก็ร้านนี้ที่บอกว่าแหม่ทำไมมีอาหารทะเลเยอะจัง
เขาบอกว่าบ้านพักอยู่ใกล้กับแพร่ซื้อขายอาหารทะเลไง
ก็เลยมีแนวคิดที่จะนำอาหารทะเลขึ้นมาวางขายในติ่มซำอย่างที่เห็นนะครับ

คุณผู้ชมนะครับมีโอกาสไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราธานี
ก็สามารถแวะไปลิ้มลองแล้วก็อุดหนุนกันได้นะครับ
ซึ่งทางร้านยังมีเมนูอาหารเช้าทุกรูปแบบ

บอกแล้วนี่มีสไตล์อื่นอีกด้วยนอกจากจะเป็นติ่มซำอย่างเดียวนะ
ก็มีในสไตล์อิตาเลียนอย่างเช่นผักโขมอบชีส

โอ้โหหอยแมลงผู้อบชีส

น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีให้ได้เลือกสรรกันอีกด้วย

อันนี้อะไรอะหอยแมง หอยอบชีส

บรรยากาศดูเหมือนเป็นญี่ปุ่นนิดด้วยนะ

สมแบบอิตาเลียนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีความแบบติ่มซำผสมอยู่ด้วย

ขนมจีบหอยแมลงผู้หรืออะไรแบบนี้ดีไหม

หรือว่าเป็นขนมจีบกั้งแทน

ถ้าอยากทานนะครับแนะนำง่ายไปถึงนั่งปุ๊บ
บอกทุกอย่างที่มีเอามาวางหมดเลย

แค่นี้เองคุณผู้ชมเราก็จะได้ทานอะไรอย่างอร่อยกันแล้วนะคะ